และวันนี้นะครับนอกเหนือจากงานที่น่ายินดีของชาวไทยรัฐแล้วก็แฟนบอลไทยกับการแถลงข่าวการจัดการแข่งขันแล้วก็ถ่ายทอดฟุตบอลทีมชาติไทยแล้วนะครับ
รายการแข่งขันที่เราถ่ายทอดหนึ่งรายการนั่นก็คือวอเล็กบอลนะครับ
เริ่มแล้วนะครับ สิบเอ็ด รายการในปีนี้รายการแรก
เดิมกันด้วยวอเล็กบอลชายหาดรุ่นอายุไม่เกินยี่สิบเอ็ดปีชิงแชมป์เอเชียนะครับ
วันนี้มีสกรูปพิเศษมาฝากกันก่อนที่การถ่ายทอดจะเริ่มขึ้นเวลาบ่ายสามมีนักกีฬาอยู่คู่หนึ่งนะครับ
ไม่เคยเล่นด้วยกันมาก่อนแต่ว่าเป็นแชมป์ในรอบคันเลือกนะครับ
ดังนั้นถือว่าคู่นี้มีแววติดตามรายงานได้จากคุณธนรัฐเฟื่องฤทัยกุลครับ
การขาดหายไปของคู่หูอย่างบรรลือนาคประคองทำให้ทีมงานผู้ฝึกสอนวอลเลย์บอลชายหาดไทย
ต้องหาตัวเลือกเข้ามาทดแทนให้กับมรุเดชบุญเต็ม
ซึ่งทั้งคู่ก็ทำผลงานได้ดีในการแข่งขันวอลเลย์บอลชายหาดรุ่นอายุต่ำกว่า ยี่สิบเอ็ด ปีเมื่อปีที่แล้วกับตำแหน่งรองแชมป์
ก่อนที่ปีนี้สตาฟโค้ชได้ให้จตุพลแสนยุทธหรือรุ่ง นักตบวัย สิบเจ็ด ปี มาจับคู่กับมรุเดช
ซึ่งทั้งสองทำผลงานได้ดีเกินคาด คว้าอันดับหนึ่งในรอบคัดเลือก ทั้งที่เพิ่งจับคู่กันเป็นครั้งแรก
สำหรับนกมรุเดชนั้นประสบการณ์ในเวทีระดับชาติคงไม่ต้องพูดถึง เพราะเคยคว้าอันดับ เก้า ยู ยี่สิบเอ็ด ชิงแชมป์โลกที่ประเทศสวิตเซอร์แลนด์เมื่อปี สองพัน
ขณะที่รุ่งจตุพลเพิ่งก้าวขึ้นมาติดทีมชาติครั้งแรก ซึ่งทั้งสองหวังช่วยเหลือซึ่งกันและกัน
เพื่อทำผลงานให้ดีเหมือนเช่นปีที่แล้วอีกครั้ง
ตอนแรกโค้ดก็ยังไม่บอกว่าจะคู่ใครก็ซ้อมคู่กับคนอื่นอย่างนี้
แข่งกีฬานักเรียนนักศึกษาอยู่โคราช
แล้วก็กลับมาจับคู่กันคัดเลย

ที่ผม ไม่สามารถไม่ไม่สามารถทำได้ครับ

ปีนี้ต้องเอาแชมป์ให้ได้ครับ
แน่นอนว่าการถูกเลือกเป็นทีมวางอันดับหนึ่ง
ต้องเจอกับความกดดัน

ระวีวัฒน์น้อยเกิดหัวหน้าผู้ฝึกสอน
คิดว่าเกมลุกกับเกมรับที่โดดเด่นของทั้งคู่
ฝ่าฟันทะลุเข้าถึงรอบชิงชนะเลิศ

การมีบอลเก็บบอลดีเฟนต์ที่ เหนียวแน่นแน่นอน

แต่ปีนี้ได้จตุพล
ซึ่งเป็นคู่ใหม่แล้วก็เป็นผู้เล่นที่
เพิ่งติดทีมชาติครั้งแรก

การตีบอลซึ่งเป็นลักษณะท่าทางของชายหาด

ซึ่งต้องอาศัยประสบการณ์
ผมคาดหวังว่าผมจะได้เล่นคู่สุดท้าย จริง
เส้นทางสู่ความสำเร็จของทั้งคู่ในรอบแบ่งกลุ่ม
จะต้องพบกับคาซักสถาน แม้ว่าจะเป็นงานที่หนัก
แต่ทั้งสองก็พร้อมที่จะฝ่าฟันเพื่อไปถึงฝันให้ได้ในอนาคต
ธนรัฐ เฟื่องฤทัยกุลข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน